คือเบอร์ออกมาเธอออกมาบอกว่าคือจะไปแจ้งความ
แล้วเธอบอกว่าเนี่ยเธอถูกคนคนหนึ่งอะ

แอบอ้างเนี่ยคือคุณผู้ชมรู้ไหมมันก็ผิดแล้วนะ
แล้วยังเอารูปแล้วก็ทักข้อความ

ท้าทายให้ไปถึงที่บ้านด้วยนะคะ

ก็เลยอยากจะไปเคลียร์ที่บ้านของสาวสองรายนี้
ปรากฏว่าเธอเจออะไรต้อนรับไปดูค่ะ
ขอโทษนะคะ
เอาน้ำร้อนมาใส่เฮ้ยบีมปิดน้ำตก
สาดน้ำไล่เลย ค่ะ เป็นไงคะพี่ ปอ
เมื่อกี้มีตำรวจอยู่ด้วยนะเออแต่ยังทำ
คลิปนี้ผู้เสียหายก็ถ่ายเอาไว้เพราะพาตำรวจไปถึงบ้านของนายคนนี้
นายธนกฤษอายุสักประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีนี่แหละเป็นสาวประเภทสอง
อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะย่านคลองห้าถนนรังสิตนครนายกที่จังหวัดปทุมธานี
เพราะว่าเธอถูกแอบอ้างเอาชื่อนามสกุลและรูปภาพของเธอไปปลอมเฟซบุ๊ก
ปั่นป่วนหาเรื่องคนอื่นสร้างความเดือดร้อนด่าทอชาวบ้านไปทั่ว
แล้วตำรวจเนี่ยมาแม่มีตำรวจยืนอยู่ตรงนั้นแท้
แต่เธอยังเจอเอาขันเนี่ยปลาใส่สาดน้ำใส่เธอด้วยค่ะ
เขาบอกว่ามีผู้เสียหายหลายรายนะคะแจ้งความไปแล้วแต่คดีมันไม่คืบ
แล้วตัวนายธนกฤษสาวสองรายนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มาเป็นปี
บางครั้งยังเอารูปภาพผู้เสียหายคนอื่นไปขายบริการ
ไปโพสต์ด่าสาบแช่งคนอื่นโอ้โหหลายคนบอกว่าโดนกันมาเยอะค่ะ
หนึ่งในผู้เสียหายที่ชื่อว่านางสาวเจนอายุยี่สิบสี่ปี
เธอเล่าแบบนี้ว่านายธนกฤษเนี่ยแอบอ้างใช้ชื่อนามสกุลและรูปภาพของคนหลายคน
โดยหาเรื่องคนอื่นเข้าไปทั่วแล้วก็ท้าทายให้คนเหล่านั้นเนี่ยไปหาถึงที่บ้านด้วย
ผู้เสียหายบอกว่าพาตำรวจไปเคลียร์ถึงที่บ้าน
สุดท้ายก็เจอแบบนี้บางคนเนี่ยถึงขั้นเอามีดโดนเอามีดไล่ฟันอะ
แล้วไปรู้มาว่าตัวนายธนกฤษคนนี้นะคะเขามีอาการป่วยทางจิต
เคยรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญามาแล้วแต่ขาดการรักษามานาน
แม่ผู้เสียหายเขาบอกเลิกเถอะทำยังไงก็ได้
อยากให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้หรือใครก็ได้มาพาตัวไปรักษาอย่างจริงจังสักที
พอเขาหาหาเรื่องคนในเฟสเสร็จ
พอถ้าถ้าเกิดมีคนรู้รู้ว่าเป็นเขาที่เป็นคนสร้างเฟสนั้นขึ้นมา
เขาก็จะท้าทายให้ไปหาที่บ้านเขา

ไม่มีการดำเนินคดีหรือเรียกมาตักเตือน

ก็อะแจ้งความก็คือแจ้ง
เหมือนหรืออาจจะแจ้งบ่อยจนเขาไม่สนใจเราหรือเปล่า

แล้วอย่างนี้คือผู้เสียหายเขาเดือดร้อนกันเยอะมาก

ไม่รู้ว่าตัวนายคนนี้เนี่ย
เขามีครอบครัวหรือมีใครบ้างที่เป็นเพื่อนฝูงรู้จัก

ค่ะอันนี้เป็นความเดือดร้อนอีกรูปแบบหนึ่งนะ
ส่วนใหญ่ที่เราเจอคือเหมือนกับว่าปลอมเข้าไป

แต่ลักษณะนี้คือปลอมเป็นคนอื่นแล้วก็ไปด่า

โอ้โหเดือดร้อนกันไปหมดนะคะ